ตำนานผีทหารพม่าทวงกำไลแห่งวัดสุวรรณารามราชวรวิหารหรือวัดทอง
เคยเป็นสถานที่ตั้งทัพเฉลยศึกพม่าในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
เฉลยศึกพม่าถูกพบที่ไหนก็จะถูกฆ่าตัดคอและฝังบริเวณนั้นทันที
ในการสำเร็จโทษโดยการตัดคอเสร็จแล้ว
ผ่านไปหลายร้อยปีก็จะไปขุดพบโครงกระดูก
ตลอดทั้งกำไลของเหล่าทหารขุดพบเจอก็อยู่ที่บริเวณ
โรงเรียนวัดสุวรรณารามในปัจจุบัน
ก็จะเกิดเรื่องลึกลับเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งที่เขาไปขุดพบ
กำไลของนายกองทหารพม่าแล้วก็นำมาให้ภรรยา
แต่ปรากฏว่าเกิดอาถรรพ์กับครอบครัวเหล่านั้น ในที่สุดก็เสียชีวิต
เหตุการณ์ในครั้งนั้นเกิดเป็นตำนานเล่าขานของคนในกรุงเทพมหานคร
ศพจำนวนมากที่ถูกฝังในป่าช้าหลังวัดสุวรรณาราม
ซึ่งปัจจุบันเป็นชุมชนที่อยู่อาศัย
บริเวณแห่งนี้ในอดีตตามตำนานเล่าขานของชาวบ้าน
เคยพบเห็นผีทหารพม่าในลักษณะเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่
นุ่งผ้าโจงกระเบนไม่มีหัวยืนอยู่
ยังมีความเชื่อความลี้ลับ
ที่เป็นตำนานเล่าขานเกิดขึ้นในบริเวณพระอุโบสถแห่งนี้
ซึ่งพระอุโบสถแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระประธานหลวงพ่อพระศาสดา

พระอุโบสถวิ่งม้าแก้บนแบบวิ่งเล่นๆ
ก็จะมีมือที่มองไม่เห็นมาจากไหนก็ไม่รู้

พอจับที่บ่ามองไม่เห็นว่าเป็นใครแต่มือนั้นจะหนักมาก
จนคนนั้นวิ่งไม่ออก
ต้องวิ่งด้วยความตั้งใจครับคนที่วิ่งก็ต้องนั่งลง
ก็ตั้งจิตว่ามาแก้บน
พอวิ่งครบก็ต้องเอาม้ามาวางไว้ที่หน้าเสมา

ก็ถึงจะคือจบพิธีเอาผ้ามาไปได้
สิ่งลี้ลับที่เกิดขึ้นในบริเวณนี้ทั้งหมด
เป็นความเชื่อและตำนานที่เล่าขานต่อๆกันมา
อย่าได้เชื่อในสิ่งที่มันงมงาย
ต้องเชื่อด้วยหลักเหตุผล เชื่อด้วยหลักกาลามสูตร
ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ได้ตรัสสอนเหล่าพุทธบริษัทไว้
เชื่อด้วยมีการมีสติสัมปชัญญะ มีหิริ มีโอตปะ

เปลี่ยนครับเปลี่ยนอารมณ์ไปดูเรื่องราวของตัวเงินตัวทองกันบ้าง

แต่เรื่องของเรื่องของคนเขาบอกว่าเจอแล้วจะได้โชคได้ลาบ
แต่บางคนบอกว่าเจอแล้วมันเป็นเรื่องของอาถรรพ

สรุปมันเป็นอย่างไรกันแน่ไปติดตามครับ